แต่ว่าเป็นเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้

มีกลุ่มแม่บ้านเนี่ยเขาเป็นแชมป์ผัดไทยสามสมัยเลยนะคะ
ต่อยอดความรู้ความสามารถเรื่องนี้
มารวมกลุ่มผลิตน้ำผัดไทยโบราณขาย
สร้างรายได้กันโอ้โหดีทีเดียวเลยล่ะ
ที่ตำบลหลักฟ้าอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะคะ
ไปพูดคุยกับนางนัทธพันธ์ปานเกษมหรือผู้ช่วยแหม่มค่ะ
ความสามารถมีฝีมือในการทำผัดไทย
ต่อมานะคะได้มารวมกลุ่มกับชาวบ้านในตำบลหลักฟ้า
เขาก็มีฝีมือการทำผัดไทยเหมือนกัน
ไปแข่งขันออกงานประลองฝีมือด้านความอร่อยของผัดไทยมาตลอด
แล้วก็เป็นแชมป์ติดต่อกันสามปีซ้อนเลยคุณคะ

นี่เรียกว่าเซียนเจอเซียนมารวมกลุ่มกัน

เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านด้วยนะคะ
ก็เลยรวมกลุ่มการผลิตน้ำปรุงรสผัดไทยเพื่อจำหน่ายค่ะ

ใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ว่าน้ำผัดไทยโบราณ
ขั้นตอนการเคี่ยวการทำนี่แหละนะคะ

ทำออกมาแบบนี้แล้วก็บรรจุขวดขายในขนาดห้าร้อยมิลลิลิตร

แต่ห้าสิบบาทของของเราที่ซื้อไปเนี่ย
สามารถไปผัดกับเส้นผัดไทยได้ถึงหนึ่งกิโลกรัม

แล้วก็เตรียมขึ้นเป็นสินค้าโอท็อปของตะมนต์หลักฟ้าด้วย
มาดูวิธีการทำหน่อยนะคะ
สำหรับวิธีการทำนั้นก็ไม่ยากเลย
เอาน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกน้ำปลาแท้น้ำสะอาดมาผสมรวมกัน
ขึ้นตั้งไฟเคี่ยวให้ได้ที่นะคะ

นี่น้ำตาลปี๊บน้ำปลาบีบเข้าไปค่ะ
น้ำปลาแท้ด้วยนะมันจะได้ความหอม
แล้วก็น้ำมะขามเปียกเทลงไป
คนเคี่ยวเข้าไปนะคะจนมันละลาย

พอเย็นแล้วเนี่ยค่อยตักใส่ขวดบรรจุขาย
ซึ่งเอาไปแช่ตู้เย็นก็เก็บไว้ได้นาน
ไม่ได้มีการใส่สารกันเสียเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ง่ายขึ้นไม่ต้องมานั่งเคี่ยวนั่งผสมเอง

สะดวกสบายง่ายดายมากเลยนะคะ

เส้นผัดไทยไปลวกน้ำให้ให้เรียบร้อยก่อนเนี่ย

แล้วก็นำเต้าหู้หั่นเตาที่

ต้องแบบฝีมือการควงตะหลิวต้องดีด้วยนะ
จะได้ไม่แห้งไม่กรอบไม่ไหม้นะคะ

หัวชัยโป้หวานสับกระเทียมสับ

แล้วก็เอาเส้นตามลงไป

แล้วก็ตามด้วยน้ำผัดไทยโบราณสูตรเด็ดนี่แหละ
คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ตักใส่จานมีใบตองรองนิดหน่อย

แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียง

เพิ่มแบบความหวานความเปรี้ยวอะไรอย่างนี้แทนมะนาว

ใช่แล้วผัดไทยมันจะมีความหวานนิด
ตัดกับมะม่วงเส้นเนี่ยโอ้โหเลิศเลอจริง

นี่เป็นผัดไทยจานเปรย์หรือเปล่าครับ

ว่าคุณจะใส่อะไรเยอะแยะคุณไปบอกคุณแม่คุณเลย

กลัวจะทำแล้วแม่อร่อยยิ่งโกรธกันไปใหญ่

ซื้อน้ำผัดไทยไปให้คุณแม่รับรองหาย
โกรธกันเลยคุณแม่จะทำมาเผื่อเราสองคนด้วย
ค่ะใครอยากได้ก็สั่งซื้อได้นะ